มาดูความคืบหน้าคดีของน้องชมพู่นะคะ
เด็กหญิงอายุสามขวบที่หายตัวออกไปจากบ้านนะคะ
ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
หายออกไปสี่วันค่ะสุดท้ายไปพบเป็นศพ
ห่างออกจากบ้านไปประมาณสองกิโลเมตรด้วยกัน
แต่ว่าสภาพศพที่ไปเจอคือไม่สวมเสื้อผ้าเลยนะคะ

ของน้องไปไหนใครเป็นคนถอดไปมีคนพาไปคนคนนั้นเป็นใครและทำอะไรทำให้น้องถึงขั้นเสียชีวิตหรือไม่ตอนนี้ตำรวจค่ะตีวงให้แคบลงแคบลงนะคะโดยเน้นกลุ่มคนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันตอนนี้ย้ำว่ายังคงเป็นผู้ต้องสงสัยนะคะ
มีเจ็ดคนด้วยกันค่ะช่วงบ่ายเมื่อวานนี้พลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุข
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ไปดูคดีนี้ด้วยตัวเอง
ก็คือที่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงมุกดาหารค่ะ
ไปติดตามคดีนี้นะคะมีรายงานเพิ่มเติมออกมาว่า
หลังจากการประชุมแล้วเนี่ยนะคะชุดสืบสวนเก็บ ดี เอ็น เอ ของผู้ต้องสงสัยทั้งหมดเจ็ดคน
ในจำนวนนี้ ห้า คนไปพัวพันกับคดียาเสพติด ถือว่าเป็นการตีวงให้แคบลง
สำหรับการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะและทีมชุดสืบสวนที่นำไปจากพื้นที่ส่วนกลาง
ก็คือกรุงเทพมหานครค่ะท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าให้อยู่ตรงนี้แหละ
ให้อยู่ที่นี่ห้ามกลับจนกว่าจะทำคดีเสร็จด้วยนะคะ
มาดูเจ็ดคนกันหน่อยนะคะย้ำย้ำอีกสักหนึ่งครั้ง
เจ็ดคนนี้ยังคงเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะคะประกอบไปด้วย
คนแรกชื่อว่านายแอ๋มค่ะ คนที่สองนายริน คนที่สามนายสมบัติ
นายสมบัติคนนี้เป็นคนที่ไปเจอศพน้องคนแรก และปรากฏชื่อเมื่อวานนี้เองนะคะ
ในกลุ่มผู้ต้องสงสัยคนที่สี่ชื่อในเต้ยค่ะ
คนที่ห้าชื่อนายสมคิดคนที่หกในหวานและคนสุดท้ายนายเฉลิม
ก็จะมีทั้งรายชื่อคนเดิมและรายชื่อใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะคะ
เป็นผู้ต้องสงสัยเท่านั้นนะคะต้องรอผลเทียบเคียง ดี เอ็น เอ
เพื่อยืนยันอีกครั้งว่าเจ็ดคนนี้คนไหนล่ะ
ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปหรือมีส่วนทำให้น้องชมพู่เสียชีวิต
ขณะที่การประชุมค่ะพลตำรวจเอกสุวัสดิ์พร้อมชุดสืบสวนกลาง
และตำรวจภูทรภาคที่สี่ ประชุม เกือบตลอดทั้งวันเลยนะคะ
หลังจากประชุมเสร็จออกมาเปิดเผยบอกว่าตอนนี้ตำรวจให้น้ำหนักการสอบสวน
พิจารณาดูว่าผู้ต้องสงสัยทั้งหมดใครน่าจะไปมีส่วนเกี่ยวข้องมากที่สุด
เรียงลำดับความสำคัญจากการพุ่งเป้าไปตามพยานหลักฐานเป็นตัวตั้ง
ยึดผลทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นหลัก สำหรับผลการชนสูตรศพของน้องชมพู่
ครั้งแรกนะคะผลออกมาจากโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะคะ
ก็ถูกระบุว่าไม่สามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตได้เนี่ยนะคะ
หลายคนก็พุ่งเป้าไปที่เอ๊ะไม่พบร่องรอยอะไรเลยเหรอนะคะ
แต่ทางโรงพยาบาลออกมาชี้แจงแล้วว่าประโยคนั้นที่พูดว่า
ยังไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิตไม่ได้บอกว่าเสียชีวิตจากอะไร
ข่มขืนหรือไม่นี่คือคำชี้แจงออกมาจากโรงพยาบาลที่ชันสูตรรอบแรกค่ะ
เดี๋ยวต้องรอผลอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ